คุณผู้ชมครับถ้าเกิดจะนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์
แล้วก็ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายยังคงดำเนินต่อไป
วันนี้ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่
ที่บางสะพานจังหวัดประจวบคิริคัน

ซึ่งคาดว่าน่าจะมีวัตถุต่างลอยไปติดชายฝั่งด้วยครับ
ความคืบหน้าในการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยในวันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ก็ดำเนินต่อไปแต่ว่าเมื่อคืนนั้นเนี่ยมีการพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองราย
เวลาประมาณสักสองทุ่มยี่สิบนาทีครับเรือหลวงนราธิวาสพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่บริเวณ sector ที่สอง
ช่วงทางตอนใต้ของบางสะพานเข้าสู่อำเภอประทิวชุมพรก็นำขึ้นมาบนเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
สิบนาทีถัดมาตอนสองทุ่มครึ่งเรือหลวงกระบุรีพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายครับ
ระยะห่างจากท่ามเรือประจวบไป ห้าสิบสองจุดสาม กิโลเมตร อยู่ในพิกัด sector ที่ สอง เช่นเดียวกัน
ช่วงทางตอนใต้ของอำเภอบางสะพานเข้าสู่พื้นที่ของอำเภอปะทิวที่ชุมพรก็นำขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน
เมืองต้นพบว่าเครื่องแต่งกายนั้นทั้งสองร่างสองรายนี้บ่งชี้นะครับว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเรือล่ะครับ
ซึ่งทั้งสองรายนี้อยู่ระหว่างการนำไปส่งพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเพื่อยืนยันว่าเป็นใคร
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตที่ถูกนำส่งพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วเนี่ยนะฮะ
แปดนะฮะเฉพาะเมื่อวานนี้แปดเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเย็นอ่าบ่ายถึงค่ำเนี่ยหก
ตอนค่ำมาสองทุ่มอีกสองก็เป็นแปดนะฮะแปดรายนี้มีหลักฐานบ่งชี้แล้วว่าเครื่องแต่งกายทั้งหมดทั้งมวลนั้นบ่งชี้ได้ว่า
เป็นกำลังพลของเรือหลวงของกองทัพเรือเนี่ยเจ็ดรายแต่มีหนึ่งร่างหนึ่งรายครับที่ยังไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลใช่หรือไม่
เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์กันต่อประมาณสัก สามสี่ วันนะครับขณะที่ญาติของผู้สูญหายเดินทางไปเฝ้ารอคุณผู้ชมครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ญาติบางคนยอมรับเลย ก็ทำใจไว้บ้างแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะแต่ก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นะฮะบางคนเป็นลมล้มพับไปก็มีสุดท้ายต้องเข้าไปช่วยกันประถมพยาบาลในเบื้องต้น
ต้องดูแลทั้งเรื่องของสุขภาพกายทั้งสุขภาพใจเพราะว่าบุตรหลานของท่านเขาก็ยังหากันไม่เจอนะครับ
การค้นหาวันนี้มีการนำเรือต่อออกไปร่วมปฏิบัติภารกิจในการค้นหาแต่ว่าแน่นอนนะครับ
อุปสรรคคลื่นลมค่อนข้างแรงก็ไม่สามารถที่จะไปร่วมภารกิจได้ต้องวนกลับเข้าฝั่งกันไปนะครับ
ขณะที่การค้นหาทางทะเลในพื้นที่อื่นยังคงดำเนินต่อไปทีมสอนชนภาคสองนะฮะ
โดยชุดสนับสนุนกำลังให้การช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากเรือหลวงสุโขทัยอยู่
ก็มีการจัดเรือยางตรวจการนะฮะรวมทั้งเรือเจ็ดสกีแบบนี้
ตามที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะออกไปตรวจสอบพร้อมกับกำลังพลประจำเรือ
ออกไปค้นหาผู้สูญหายนะฮะที่บริเวณใกล้ใกล้กับพิกัดที่
เรือหลวงสุโขทัยอับปางก็เริ่มปฏิบัติการ

ที่อาจจะมีกระแสลมพัดสิ่งของพัดคนเข้าไป
รวมไปถึงหมู่เกาะต่างหมู่เกาะอ่างทองด้วยรวมทั้งเกาะเล็ก
อาจจะมีคนลอยไปติดอยู่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยอาสาสมัครกู้ภัยได้มีการจัดกำลังกันเดินเท้าเลียบชายฝั่งจากปากน้ำท่ากระจายไปจน
ถึงรอยต่อของอำเภอละแมที่ชุมพรระยะทางสิบห้ากิโลด้วยกันนะก็คาดหวังว่าน่าจะเจอบางสิ่งบางอย่าง
ไม่เป็นทรัพย์สินกระโปรงกระเป๋าหรืออะไรที่มันจะบ่งชี้ได้ว่าจะมี
ข้อมูลต่างของผู้สูญหายรวมทั้งก็หวังใจว่าอาจจะเจอผู้สูญหายในเร็ววันนะครับ